หมดทั้งมวลเนี่ยเชื่อไหมจานเนี่ยยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น เขาเสิร์ฟอย่างเงี้ย จริง โอ้โห
กระบี่เขาทองตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่ครับเป็นร้านเล็ก
กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากของคนที่ไปกระบี่ใครไปต้องไปอุดหนุนร้านเขาแน่น
ทั้งวันนี่แซลมอนจานนี้ก็ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะฮะ
ช่วงเย็นเนี่ยคนแน่นไม่มีที่เลยสิ่งที่มันดึงดูดคืออะไร
ร้านเขาทุกเมนูยี่สิบห้าบาทเท่านั้นแต่ว่ารสชาติกับคุณภาพเนี่ย
ส่วนทางกับราคาอย่างมากคุณผู้ชมครับ
เจ้าของร้านชื่อว่าจินตนภามากผลอายุสามสิบหกปีแล้วนะฮะ
เป็นอดีตพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งในกระบีนี่แหละครับแต่ว่าเจอวีเอ่อ
วิกฤตของโควิดสิบเก้าก็ตกงานสิครับตกงานเป็นปีแล้วทำงานไม่ได้
โรงแรมก็ปิดสุดท้ายทำยังไงอะชีวิตต้องสู้กันต่อไป
ปากเลี้ยงท้องก็เลยมาเปิดร้าน ขายยำเลี้ยงครอบครัว
ตอนแรกเปิดเป็นร้านข้าวแกงแต่ว่าแบกต้นทุนไม่ไหวฮะ
ต้นทุนมันสูงฮะนะทำขายออนไลน์ก็เออ
เริ่มมีลูกค้ามาเรื่อยก็เลยคิดเอาไปเช่าร้านดีกว่า
ร้านเองก็เป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะก็เลือกที่ร้านราคาถูกหน่อย

เน้นคุณภาพสดใหม่เนื้อปูเนื้อปลากุ้งหอยต่างนานา
ไม่เคยเอาเปรียบลูกค้าที่สำคัญไม่ใส่ผงชรสน้ำยำเนี่ยคิดเอง
ทำให้ถูกปากลูกค้าขึ้นมาเนี่ยปูไข่เนี่ยมันน่ากินมากนะฮะ
เมื่อแม่ค้าไม่เอาเปรียบลูกค้าลูกค้าติดใจก็กลายเป็นลูกค้าประจำ
มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกอุดหนุนกันสม่ำเสมอ
เขาบอกว่ายกนิ้วให้ลูกค้าบอกว่าร้านนี้คุณภาพดีรสชาติดีมาก
เปิดสิบเอ็ดโมงเช้าไปถึงสองทุ่ม
นัดจ๋าแซ่บปากห้อยกระบี่
ก็ไปชิมกันได้ทุกเมนู ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น

แซลมอนก็มากุ้งสดก็มี เออปูดองก็มา แม่ อืม